ท่านผู้ชมครับดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับ
กาญจนบุรีเนี่ยไปเจอศพของผู้ชายคนหนึ่งซึ่งมีการสักลายไว้ที่ร่างกายด้วย
ถูกยิงทิ้งในป่าละเมาะเสียชีวิตมาแล้วเนี่ยเกือบเจ็ดวันนะครับ
ล่าสุดตำรวจจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้แล้ว นะฮะย้อนไปก่อนนะฮะ ค่ะ
นี่คือป่าละเมาะใกล้เคียงกับที่ทิ้งขยะในพื้นที่ตำบลปากแพรกอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
อยู่ใกล้กับสุสานวัดยวนนะฮะ
ช่วงเย็นยี่สิบแปดมีนาคมที่ผ่านมามีคนไปเจอศพผู้ชายคนหนึ่ง
นี่ถูกทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
พอเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเนี่ยพบว่าผู้ชายคนนี้ร่องรอยก็คือที่ท้องมีรอยสักรูปคาบุกิเป็นแผล
แล้วก็เป็นบาดแผลที่เป็นรูคล้ายกับถูกยิง
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณเจ็ดวันนี่คือรอยสักของเขานะฮะ ค่ะ
จากนั้นหลังจากมีข่าวออกไปนะครับ มีนายอภิวุฒิเดินทางมาหาเจ้าหน้าที่นะครับ
มายืนยันว่าศพที่เจอเนี่ยนี่คือลูกชายของเขา
ชื่อวายุจีนพาณิชย์ชื่อเล่นชื่อกัสอายุยี่สิบหกปี
เขาบอกเขาจำรอยสักได้ แล้วก็เสื้อผ้าที่ลูกสวมใส่
ก่อนจะหายไปจากบ้านเนี่ยอันนี้เขาก็จำได้
ส่วนผู้ต้องสงสัยก่อเหตุนะครับพ่อของผู้ตายเชื่อว่า
คือนายสิทธิ์ชัยหรือในเก่งนะฮะมีฉายาว่าเก่งหมู่บ้านจงเจริญ
ค่ะ นี่คนนี้นะครับ ซึ่งจากการสอบสวนเนี่ย
พบว่ากัสกับเก่งเป็นเพื่อนกันนะฮะ
แล้วทีนี้เมื่อช่วงบ่ายยี่สิบห้ามีนาคมค่ะ
ก่อนจะเจอศพเมื่อ ยี่สิบแปด มีนาคมนะครับ
กัสเนี่ยออกเงินไปเจ็ดพันเก่งออกเงินแปดพัน นะฮะ ค่ะ
จากนั้นกัสกับเก่งก็ไปลองยิงปืนที่สนามยิงปืน
ลองเสร็จต่างฝ่ายต่างแยกย้ายโดยทั้งคู่เนี่ยเห็นว่าปืนกระบอกนี้เนี่ย
มันใช้งานไม่ค่อยดี ตัดสินใจว่าเออเดี๋ยวจะขายทิ้ง
จนช่วงค่ำ กัสก็มาที่บ้านเพื่อนที่ชื่อสปาย
จากนั้นสามทุ่มครึ่งสปายให้ข้อมูลบอกว่า
เก่งเนี่ยเขาโทรมาหากัส บอกว่าจะมารับให้ไปทำธุระ
แล้วจากนั้นเนี่ยสปายบอกผมก็ติดต่อกับกัสไม่ได้อีกเลย
ตำรวจคาดว่าในช่วงเวลานี้นี่แหละเก่งน่าจะพากัสไปคุยอะไรบางอย่างในที่เกิดเหตุ
แล้วคงตกลงกันไม่ได้ทะเลาะกันแล้วก็ใช้ปืนยิงจนเสียชีวิต
ชาวบ้านบอกว่าพื้นที่ที่เจอศพเนี่ยตรงนี้มันเปลี่ยวนะฮะ
กลางคืนเนี่ย ยิ่งเปลี่ยวหนักเพราะไม่มีใครใช้เส้นทางนี้เลย
คุณสุชาดาไปที่อู่ซ่อมรถโฟลวิวนะครับ
จุดที่เขาเจอกับกัสผู้ตายเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เก่งจะมารับไปนะครับ
จุดตรงนี้นะครับเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดที่อู่ซ่อมรถโฟร์วิล
ตอนสองทุ่มยี่สิบห้านาที
ของเมื่อ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับจะเห็นว่ากัสผู้ตายนะฮะขี่จักรยานยนต์มาที่อู่
ทุ่มนะฮะจากนั้นเวลาสามทุ่มภาพจากกล้องวงจรปิดที่ถนน
พัฒนาการ มุ่งหน้าสะพานข้ามแม่น้ำ นี่นะ แล้วก็มาจอดรับผู้ตายที่

ภาพวงจรปิดหน้าอู่ตอนสามทุ่มสิบเจ็ดนาที จะเห็นว่ากัสเดินออกมา
ตรงนี้ก็คือมายืนรอเก่งอะ ที่สปายบอกว่าเก่งเขาโทรมาบอก
เดี๋ยวจะมารับหน่อย จะพาไป ไปข้างนอกหน่อยนี่ฮะ
นี่ครับมายืนรอรับนะฮะมารอรถของเก่งที่จะขับมารับนะครับ พอ ค่ะ
รถกระบะของเก่งขับมาถึงกัสก็ข้ามถนนไป เนี่ยค่ะจังหวะ

นี่กล้องวงจรปิดหน้าอู่รถโฟวิวนะฮะนี่เห็นไหมเก่งขับรถมา
แล้ว นะครับ แล้วกัสก็ขึ้นรถไป แล้วก็หายไปเลยนะฮะตั้งแต่
มีนาคม มาเจอศพก็คือ เมื่อสองวันก่อนนะครับเย็น
มีนาคม แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยคาดว่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณเจ็ดวันเนี่ย
สภาพศพอาจจะแตกต่างใช่ไหมเพราะถ้านับตามเวลาเนี่ยเขาหายยี่สิบห้า
ถ้าเกิดเหตุคืนวันนั้นก็คือเสียชีวิตมาแล้วก็สัก สามสี่ วัน นี่นะฮะ อาของ ค่ะ
สปายบอกว่ากัสเนี่ยตอนที่ออกไปยังทิ้งจักรยานยนต์เอาไว้อยู่เลย
นะฮะ ก่อนที่จะออกไปกับเก่งนะครับ ซึ่งในส่วนของฝั่งของคน
ที่บ้านที่กัสเขามาเล่นเกมเขาบอกเขาก็ไม่รู้จักกับเก่งนะ

รู้แค่ว่าเขาน่าจะมีปัญหาทะเลาะกันอยู่เกี่ยวกับเรื่องเงิน แปดพัน บาท

ที่ว่าเขาไปหุ้นกันซื้อปืนแล้วมาลองยิงแล้วเออมันไม่ค่อยดีจะคืนปืนอะ
นี่ฮะตรงนี้นี่แหละนะครับ
ก็มองว่า คือถ้าถ้าเป็นเรื่องแค่นี้เนี่ยแล้วเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วเนี่ย

คือทำไมถึงต้องแบบยิงกันถึงตายแบบนี้
ช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับตำรวจนำตัวในเก่งนะฮะที่จับกลุ่มได้แล้วนะครับ
ในเก่งกับในไนท์ที่เป็นเพื่อนคู่หูกัน
ความจริงทั้งคู่ก็รู้จักกับกัสผู้ตายนะครับ

โดยมีผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี

มาสอบปากคำผู้ต้องหาด้วยนี่เสื้อแดงขาวแดงนี่นะฮะ
นี่คือในเก่งนะครับใส่หมวกกันน็อก
คือตำรวจบอกว่าจับผู้ต้องหาได้ทั้งสองคนแล้วนะครับ
แต่เดี๋ยวขอสอบสวนขยายผลก่อน
ส่วนนี้คือไนท์นะฮะเพื่อนของเก่งนะครับ
ทีแรกคิดว่าเก่งคนเดียวนี่จับได้คู่นะฮะสองคนนะครับ
ค่ะ ตำรวจเชิญพ่อของผู้ตายมาให้ข้อมูลด้วยนะครับ
พ่อบอกว่า ลูกชายเนี่ยกับเก่งเนี่ยรู้จักกัน สนิทสนมกัน
ที่ผ่านมาพ่อไม่เคยเห็นทั้งคู่ทะเลาะกันเลย
ที่พ่อมั่นใจว่าเก่งเป็นคนก่อเหตุ
เพราะมีข้อความแชทระหว่างลูกชายกับเก่ง
คุยกันเรื่องเงินซื้อขายปืน
แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นชัดเจนว่า
ลูกชายเนี่ยขึ้นรถกระบะไปกับเก่ง
ซึ่งเป็นการเห็นครั้งสุดท้าย
พ่อบอกเครียดมากเสียใจมากที่ลูกชายต้องมาตายแบบนี้
อยากขอความยุติธรรมให้กับลูกชายด้วย
ทีนี้มีคนหนึ่งที่ถูกจับพร้อมกับเก่งนะฮะ

บอกว่าเมื่อเช้าหลานชายเนี่ยถูกตำรวจคุมตัวมาสอบสวน

พอถามตำรวจก็ได้ข้อมูลว่าหลานชายมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของกัส
ซึ่งป้าก็ตกใจมากแล้วป้าไม่เชื่อด้วย
เพราะหลานป้าไม่ใช่คนเลวร้ายขนาดนั้น
ที่ผ่านมาหลานชายไม่เคยมีเรื่องอะไรกับกัสเลย
ส่วนคนชื่อเก่งอะที่ทะเลาะกับกัสเรื่องปืนอะ
ป้าบอกป้าก็ไม่เคยรู้ข้อมูลอะไรเลย
ตอนนี้ครอบครัวก็เครียดมาก
ว่าเออมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับไนท์หลานชายได้ยังไง

เพราะตำรวจถ้าตำรวจไม่ไปวันนี้ก็ไม่รู้

เราก็ เลยต้องตามมานี่ไง แล้วที่ผ่านมาเขาเคยมีปัญหาอะไรกับใคร

เขาไม่มีอะไรเลยอยู่แต่บ้านตลอด

ตำรวจคุมตัวเก่งกับไนท์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะฮะ
ทั้งสองคนก็ รับสารภาพนะครับ
แล้วก็มาชี้จุดตามคำให้การ
โดยบอกว่าวันเกิดเหตุกัสผู้ตาย ไปนั่งเล่นเกมที่บ้านของ
สปาย ซึ่งสปายถือว่าเป็นพยานในคดีนะฮะ ต่อมาเก่งกับไนท์
ขับรถกระบะไปรับกัสไปทั้งคู่นะฮะ อ้างว่าอยากจะพากัสเนี่ย
เคลียร์เกี่ยวกับปัญหาส่วนตัว แล้วกัสก็ขึ้นรถไปเขาก็
ขับไปพาขับพาไปเคลียร์ปัญหา ทีนี้เก่งกับไนท์เนี่ยอ้างว่า
ตอนอยู่ในรถได้คุยกันแล้วมีปากเสียงกันก่อนอยู่แล้วแล้ว
กัสไม่พอใจ กัสเนี่ยมาตบหน้าเก่งก่อน ตบหลายครั้งด้วย จน อืม
ขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุที่เจอศพนะฮะตัดสินใจจอดรถ
เพื่อจะลงมาเคลียร์ปัญหากัน โดยไนท์ก็ไม่พอใจที่เห็นว่า
เก่งเนี่ยถูกกัสตบ ก็เลยเข้าไปชกกัส แล้วกัสก็ต่อยไนท์สวน
คืน ทำให้ไนท์ ตัดสินใจชักปืนมายิงใส่กัสไปหนึ่งนัด แล้ว
เก่งก็ชักปืนขึ้นมายิงตามไปอีกห้านัด โอ้โห
คนนี้พกปืนมาคนละกระบอก ที่ผ่านมาเนี่ยในเก่งบอกว่า
มีปัญหากับกัสมาตลอดนะ เวลากัสเดือดร้อนเรื่องเงิน ก็เป็นเก่งนี่แหละ
คอยช่วยอยู่เสมอ แต่พอเก่งเดือดร้อนเรื่องเงิน
ทำไมกัสเนี่ยถึงไม่ยอมช่วยนี่มันคือปัญหาที่เขาบอกเขามีปัญหากับกัสอยู่ เก่งนิดนึงเรามีปัญหาอะไรกันนะคะเราเราทะเลาะกันเรื่องอะไรอะ มีปัญหากันเรื่องเงินจริงไหม เรื่องปืนจริงไหมซื้อปืนมา แล้วทำไมอยู่ดีเราต้องยิงเขาขนาดนั้นเลย
ส่วนพ่อของไนซ์นะครับพอรู้ความจริงแบบนี้นะฮะที่ลูกชายสารภาพแล้วเนี่ยพ่อบอกเสียใจมากผิดหวังในตัวลูกชายด้วย
ไม่คิดว่าลูกชายเนี่ยจะถึงขั้นกล้าฆ่าคนตาย
ส่วนความขัดแย้งในกลุ่มเพื่อนของลูกพ่อบอกพ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่เมื่อทำผิดแล้วก็อยากให้ลูกชายยอมรับผิดอย่างลูกผู้ชายกล้าทำก็ต้องกล้ารับ